ผมแจ้งคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ในข้อมูล
ว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ สิบหก ราย
ซึ่งเกี่ยวพันกับกรณีของสมุทรสาคร

ก็คือชาวปฐุมนี่แหละที่ติดเชื้อสองราย
ดังนั้นผมขออนุญาตในการที่จะชี้แจง
ไทม์ไลน์ของคนที่ติดเชื้อโควิดที่ปฐุมธานีนะฮะ
เพราะว่าปฐุมธานีนะครับพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ซึ่งภรรยาอายุ สามสิบเจ็ด ปีส่วนสามีอายุ สี่สิบสอง ปี
บอกว่าผลตรวจออกมาแล้ว
ตนเองกับภรรยาติดโควิดสิบเก้า
ผมและภรรยามีอาชีพขายอาหารทะเล
อยู่ที่ตลาดนัดวัดสะบัว
หมู่ที่หนึ่งตำบลบึงน้ำรัก
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา
บอกว่าไม่เคยเสียดายอาหารทะเลที่เพิ่งซื้อมาขายเลย
แม้ทุนจะยังอยู่ในนั้นเป็นหมื่นบาทก็ตาม

คือลูกค้าที่มาซื้อของจะติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
เพราะผมเองไม่ใช่คนแพร่เชื้อ

ขนาดป้องกันอย่างดีแล้วก็ยังติดอีก
ที่โพสต์มาเพื่อเตือนให้ลูกค้าและพ่อแม่

เฝ้าระวังตัวเองให้มากที่สุด
เขาก็แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมออกมา
เปิดเผยข้อมูลออกมาว่าติดโควิดสิบเก้าจริงนะครับ
เพราะว่าทางฝ่ายปกครองของอำเภอธัญบุรี
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านสาธารณสุข

รวมถึงรองนายกเทศมนตรีของเมืองสนั่นรัก
ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณตลาดนัดวัดสะบัว
ตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ทราบว่าพบผู้ติดเชื้อทั้งสองราย
เป็นสามีภรรยาแล้วก็ขายอาหารทะเล

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว
สองสามีภรรยาเดินทางไปซื้ออาหารทะเล
ที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร
และเดินทางกลับบ้านย่านคลองสิบเอ็ดธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

ได้ไปขายอาหารทะเลที่ตลาดนัดวัดสะบัวจังหวัดปฐุมธานี
ระหว่างที่อยู่นอกบ้านและการขายของ
จนกระทั่งกลับบ้านทั้งคู่ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ
วันที่ ห้า และวันที่ หก ธันวาคมในช่วงเย็นนะครับ
ได้ไปขายอาหารทะเลที่ตลาดนัดวัดสะบัวอีกครั้ง
โดยวันที่หกธันวาคมไปซื้ออาหารทะเล
ที่ตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาครอีกครั้งหนึ่ง
คือทั้งคู่ทำแบบนี้วนไปเรื่อยนะครับ
คือไปซื้อของที่สมุทรสาคร
แล้วก็เอามาขายที่ตลาดนัดวัดสะบัว

คือไม่มีกิจกรรมนอกบ้านอื่นอีก

กับที่ตลาดทะเลไทยสมุทรสาครนะครับ
ต่อมาวันที่สิบสามธันวาคมตอนเช้า
ได้ไปขายอาหารทะเลที่ตลาดการเคหะคลองหก
หมู่ที่สองตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

ตลาดที่สองคือตลาดการเคหะคลองหกนะครับ

ตัวของฝ่ายหญิงคือภรรยาเริ่มมีอาการตัวร้อนเหมือนจะเป็นไข้
แต่ก็ต้องเดินทางไปซื้อของพร้อมกับสามีอีก
ที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร
วันที่สิบเก้าธันวาคมภรรยาก็ยังป่วยอยู่มีอาการตัวร้อน
ส่วนสามีรู้สึกแสบคอปวดหัว
แต่ว่าพักสักพักหนึ่งก็อาการปวดหัวหายไป
แต่ทีนี้ครับเมื่อได้รับทราบข่าว
ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่ตลาดกุ้ง
จำนวนห้าร้อยกว่ารายคือมารับทราบข่าวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

เพราะว่าตลาดมหาชัยและตลาดทะเลไทย

อีกทั้งสองคน ได้มีการดองกุ้งที่ร้านที่ตนเองไปซื้อ
ขออภัยคนดองกุ้งที่ร้านที่ตลาดทะเลไทย
ที่เขาไปซื้อเนี่ยก็เป็นชาวเมียนมานะครับ
แล้วก็มีแฟนทำงานที่ตลาดมหาชัยด้วย

ตลาดมหาชัยคือตลาดกุ้ง แพร่ปลาเลยเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นจุดเริ่มต้นของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
และทีนี้ก็ต้องไปดูตลาดทะเลไทยด้วย นะฮะ
วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองสามีภรรยาตัดสินใจไปตรวจหาโควิด สิบเก้า

เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลธัญบุรี
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นมา
ส่วนลูกชายผลตรวจโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นลบครับ
ไม่พบโควิด สิบเก้า แต่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันเช่นเดียวกัน

สำหรับตลาดนัดวัดสะบัว
กับตลาดการเคหะคลองหกพื้นที่ปฐุมธานี
แล้วก็ที่เกี่ยวเนื่องกับที่สมุทรสาคร
ก็คือที่ตลาดมหาชัยที่สมุทรสาคร
กับตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาคร

แต่ผมเชื่อว่าทางจังหวัดเขาคุมเข้มทุกตลาด

ถูกต้องรวมถึงเป็นการตรวจเชิงลุกด้วยนะคะ
โดยเรื่องนี้เนี่ยทางด้านในอำเภอธัญบุรี
อย่างนายพิษนุประพาธนานันต์ก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบที่ตลาดนัดวัดสะบัว
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสองสามีภรรยาเขาขายอาหารทะเลอยู่ตรงนี้
สั่งปิดตลาดค่ะสิบสี่วัน
แล้วก็ต้องเร่งทำความสะอาดต้องไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อ

ให้ประชาชนได้รู้ถึงมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า
เพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดมันขยายวงกว้าง

เจ้าหน้าที่เทศกิจก็ต้องเข้าไปวัด
เป็นวัดวัดระยะค่ะบริเวณจุดขาย

ว่าแต่ละร้านจะต้องมีการเว้นระยะห่างขนาดไหน

สถานการณ์มันกลับมาสู่ภาวะปกติ
คือก็จะได้ให้พ่อค้าแม่ค้าเขามาขายของตรงนี้ได้
แต่ก็ต้องอยู่ในพื้นที่ต้องมีการเว้นระยะห่างกัน
ทีนี้เราไปเจอแม่ค้าที่เขาขายของเล่น
เจอคุณปรานีเขียววรีเขียวรีอายุสามสิบห้าปี
คุณปรานีก็บอกว่าโอ้โหฟังข่าวแล้วก็กลัวนะ
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นมันเป็นชุมชนแล้วคนก็อยู่เยอะ
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง

นี่คุณปรานีบอกว่าเวลาที่ขายของเล่น
แต่ละทีรับเงินลูกค้ามาแล้วต้องทอนเงินเนี่ยนะ

แล้วก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ

มีอีกจุดหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ต้องเร่งไปตรวจสอบ

ก็คือที่หมู่บ้านมักขวานรังสรรคลองสิบธัญบุรี
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่พักอาศัยของสองสามีภรรยานี้นะฮะ
ตอนนี้นะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับทราบแล้ว
แจ้งให้ผู้ใกล้ชิดกับสามีภรรยาไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ
แล้วก็ทางเทศบาลประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทุกพื้นที่
รวมถึงทางจังหวัดได้มีการประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนในจังหวัดปฐุมธานีตระหนักถึงภัย
และลดการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
ตระหนักนะไม่ได้ตนกนะครับ
นี่แหละฮะคือล่าสุดของคนปฐุมสองสามีภรรยาที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็เป็นยอดล่าสุดที่เอาไปรวมจากการที่สบคแถลงวันนี้นะครับ
ไปดูพื้นที่อื่นกันบ้างนะฮะ
ที่ไม่เกี่ยวยงกับกรณีของตลาดกุ้งตลาดปลาสมุทรสาคร

ที่เชียงใหม่นะครับผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารทะเลหลายแห่ง

ไม่มีสินค้าไม่มีอาหารทะเลเข้ามาขาย

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทีนี้มันก็มีผลต่ออาหารทะเลที่จะส่งออกทั่วประเทศเลยนะคุณนะ
ซ้ำร้ายคนก็ไม่กล้าซื้ออาหารทะเลไปกินด้วย
จากไม่เชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัย
กลัวเชื้อปนเปื้อนมากับอาหารทะเล
ขายอาหารทะเลลดลงไปกว่าครึ่งเลย
อันนี้คือพ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักนะคุณ

แล้วก็ไม่ได้รับมาจากตลาดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงด้วยซ้ำ

ใช่แล้วเนี่ยเรื่องนี้ทางคุณผู้ชมที่เขาเป็นพวกผู้เลี้ยงกุ้ง

ดูข่าวของเราอยู่ส่งข้อความมาบอก
แล้วบอกว่าอยากให้เราที่เป็นสื่อช่วยชี้แจง

ตอนนี้ขายของไม่ได้เลยทำยังไง
มานะในข่าวของเรานะบอกขายของไม่ได้จริง
อยากให้เห็นใจคนขายอาหารทะเลหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็มันได้รับผลกระทบ

อย่างตอนนี้ร้านรวงต่างที่เขาขายพวกอาหาร

เขาต้องพยายามแจ้งแล้วก็บอกลูกค้าเลยนะ

แจ้งลูกค้าให้รู้จ้าว่ากุ้งที่เอามาใช้เนี่ย

กุ้งนี้ไม่ได้มาจากสมุทรสาคร
แล้วก็สะอาดปลอดภัยแต่คุณผู้ชมอย่าลืม
คือไม่ว่ากุ้งจะมาจากที่ไหนก็ตาม

ถ้าเกิดเรามีการปรุงสุกความร้อนเกิน แปดสิบห้า องศาเซลเซียส
มันสามารถฆ่าเชื้อโรคพวกนี้ได้หมดนะคะ
ใช่นะฮะคือยังทานได้แหละนะครับ
แต่ว่าล่าสุดมีข่าวด่วนออกมาเหมือนกัน
บอกว่าปิดตลาดปลาแม่กลอง
ซึ่งเป็นตลาดอาหารทะเลใหญ่อันดับสองของประเทศ
เพื่อป้องกันโควิดสิบเก้าแล้วนะครับ
เพราะว่านายกสมาคมประมงสมุทรสงคราม
ก็เป็นจังหวัดใกล้เคียงกันกับสมุทรสาคร
เขาออกมาประกาศเลยว่าตอนนี้ได้ทำการปิดตลาดไปแล้ว

ไม่อยากให้ขยายขอบเขตของโรคออกไปนะฮะ

เรื่องของอาหารทะเลพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน